หนึ่งในปัญหาที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีรัฐบาลไหนแก้ได้อย่างหมดจดหรือเปล่า
ก็คือปัญหายาเสพติดครับคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งฮะ
ต้องมาดูหน่อยว่าพรรคการเมืองในการเลือกตั้งปีนี้
จะมีพักไหนสนใจแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังบ้าง
มาฟังกันในขีดเส้นใต้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
เห็นเขาทำสกู๊ปว่าพรรคไหนมีนโยบายจะแจกโน่นแจกนี่แจกนั่น แจกกันยังไง
ดูแล้วก็ก็ดีครับแต่ว่าอยากจะตั้งคำถามว่า
มันมีอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใกล้ตัว เป็นปัญหาสังคม
เป็นปัญหาที่นำมาสู่ปัญหาอีกมากมายแต่ว่า ไม่เห็นพรรคการเมืองไหนโฟกัส
จับประเด็นขึ้นมาแก้ปัญหา นโยบายปราบยาบ้าหยุดยาบ้าครับ
มีแต่จะหยิบยกมาตำหนิกันไปตำหนิกันมา
พักฝ่ายค้านก็บอกว่ารัฐบาลอยู่มาสี่ปีแปดปี
ยาบ้าเพิ่มขึ้นมาทุกวันเต็มบ้านเต็มเมือง
แต่ก่อนหาซื้อยากเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายราคาก็ถูกด้วย
ฝ่ายรัฐบาลก็โต้กลับว่าเขาก็ทำเต็มที่
ไม่มีนโยบาย ฆ่าตัดตอน ก็เอาปัญหามาสาดใส่กัน
แต่ไม่มีที่จะอธิบายว่าจะแก้ให้เป็นรูปธรรมยังไง
คล้ายกับว่ายอมรับว่าปัญหายาบ้าเนี่ยมันเป็นปัญหา
ที่มีความชาชินแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง
เหมือนกับการแก้ปัญหาจราจรที่แก้ไม่ได้แล้ว
ก็ยอมจำนน ทั้งทั้งที่ปัญหายาบ้าเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่ ปัญหาใหญ่ของสังคมไทย
ปัญหาคนติดยาคลั่งยาหลอนยา
เป็นปัญหาใหญ่ที่นำมาสู่ปัญหาอาชญากรรมทั้งมวล
เวลานุ้ยดูโทรทัศน์เถอะครับ
ก่ออายกรรมโหดที่คนสลดใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง
แบบไม่เคยเจอมาก่อน ก็เพราะยาบ้า
ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าเมียตัวเอง ฆ่าลูกตัวเอง
ไม่เคยมีมาก่อน ลูกทำร้ายพ่อแม่
ไปทำร้ายคนที่ไม่เกี่ยวไม่คล่อง
ผู้ร้ายที่เอาปืนไปกราดยิงใครต่อใครเขา

คนที่ปีนขึ้นไปบนเสาไฟบนสะพาน
อุ้มเด็กขึ้นไปด้วยเอามีดจ่อคอเอาเด็กเป็นตัวประกัน
ลักษณะแบบนี้ มันเกิดมันเกิดจากอะไร

พอตำรวจจับคนที่มีก่อพฤติกรรมแบบนี้ได้

คนเหล่านี้ก่อพฤติกรรมเพราะเสพยาบ้า
คลั่งยา หลอนยา
พ่อแม่ของผู้ร้ายบางคนบอกว่า
ทนทุกข์ทรมานกับพฤติกรรมของลูกมานานแล้ว
บางคนบอกให้ตำรวจเอาไปจับไปขังคุกซะที
จะไม่ต้องหวาดภาวะว่าเมื่อไหร่ลูกจะลุกขึ้นมาทุบตีทำร้ายพ่อแม่เอาอีก
เพราะว่าพอมันขู่เอาเงินไม่ได้
มันก็ลงมือทุบตีพ่อแม่ทำร้ายพ่อแม่
พ่อแม่ก็น้ำตาตกใน
ต้องกระเสือกกระสนหาเงินมาให้ลูก
ให้มันรีดไถไปซื้อยาบ้ามาเสพ
นี่เป็นสภาพที่ เห็นกันชินตามากช่วงหลัง
บนหน้าข่าวทีวีและหนังสือพิมพ์

บางภาพเนี่ย คนในครอบครัวถ่ายคลิปออกมาได้

เห็นลูกเตะแม่แม่กำลังกินข้าวอยู่
ลูกเตะแม่ มันสลดใจครับ
เห็นแล้วต้องเบือนหน้าหนีดูไม่ไหว
ชีวิตเราเนี่ยการก่ออัธยากรรมต่าง

แต่ว่าประเภทลูกเตะแม่

ลูกทำร้าย ผัวทำร้ายเมีย

ถ้าไม่มียาบ้ามาเป็นองค์ประกอบ

ความเป็นมนุษย์มันมีอยู่
ความเป็นมนุษย์ก็คือทำร้ายคนอื่นได้
เตะคนอื่นได้แต่ไม่ใช่เตะแม่ตัวเอง
ฆ่าคนอื่นได้แต่ไม่ใช่ฆ่าลูกตัวเอง
ทั้งหมดเนี่ยมันเพราะหลอนยา
เสพยาหลอนยา
แล้วก็คลั่งแล้วก็ทำได้ทุกอย่าง
นี่ยังไม่พูดถึงการทำลายทรัพยากรบุคลากร ของชาติ

อนาคตประเทศมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้าบุคลากรที่กำลังเติบโตขึ้นมา

แล้วต้องให้เป็นภาระให้สังคมเลี้ยงดู
เพราะงานการทำก็ไม่มีติดยาช่วยตัวเองไม่ได้
เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลก็เป็นภาระของโรงพยาบาล
นี่ มันก็เป็นแบบนี้
มันมีประเทศไหนบ้างล่ะครับ
ที่ปล่อยให้ ยาบ้าเป็นต้นเหตุ
ของปัญหาทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่กล่าวมา
ผมว่าไม่มีหรือมีก็น้อยเต็มที

ผมเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้
ไอ้ลูกเตะพ่อเตะแม่

ไม่เป็นข่าวทุกวันหรอก

ฉะนั้นก็เลยมีคำถามในช่วงหาเสียงเลือกตั้งว่า
ทำไมไม่มีพักการเมืองไหน
ใส่ใจกับการแก้ปัญหายาบ้าอย่างจริงจัง
ใส่ใจที่เสนอแผนแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
ไม่ใช่พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองว่าจะแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้

บอกมาสิครับว่าถ้าจะแก้เป็นรูปธรรมทำยังไง
การจัดการกับปัญหายาบ้าจะทำยังไง
คุณกล้าจัดการกับเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย
ที่หาผลประโยชน์กับยาบ้าไหม

ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้แก้ปัญหาอื่นไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยาบ้า มันกลายเป็นผลประโยชน์ของฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปแล้ว
ฝ่ายที่ปราบยาบ้าก็รวยกับยาบ้า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปราบปรามยาบ้าก็รวยกับยาบ้า
ทุนการเมืองบางพักการเมืองเดี๋ยวนี้ก็มาจากยาเสพติด

และมาจากการค้าขายยาบ้า

โบราณเขาบอกว่าเกลือเป็นนอน
แล้วจะเอาเกลือไปโรยปราบหนอนได้ยังไง
ฉะนั้นถ้าเงินอยากจากยาบ้า ยังซื้อข้าราชการได้
ยังซื้อฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ที่เกี่ยวข้องได้
แล้วก็ซื้อการเมืองได้
เอาไปเป็นต้นทุนทางการเมืองเก็บเงินไปหาเสียงได้

ฉะนั้นสิ่งที่เรียกร้องในช่วงนี้ก็คือว่า
ไหนพักการเมืองทั้งหลาย ที่นำเสนอนโยบายโน่นนโยบายนี่นั่นเนี่ย
ช่วยโฟกัสการแก้ปัญหานโยบายยาบ้าให้เป็นรูปธรรมหน่อยสิ

วันนี้มีเวทีดีเบตของคุณจอมขวัญนี่
ช่วยถามหน่อยสิว่าแต่ละพักเนี่ย
จะแก้ปัญหานโยบายปราบยาบ้าอย่างเป็นรูปธรรมยังไง

ตอบว่าเราจะมีการกวดขันเราจะประสานโน่นประสานนี่
เราจะกวดขันกับเจ้าหน้าที่เราจะเอาจริงเอาจังไม่เอา
ตอบแบบนี้ตอบมาเป็นชาติแล้วแก้ไม่ได้
ฉะนั้น เรื่องยาบ้าจะเป็นเรื่องใหญ่
วันนี้มีขอขีดเส้นใต้เรื่องนี้หน่อยเถอะครับ
แฟนรายการก็สับสน เรื่องการวัดองศาของกรมอุตุเนี่ย
สับสนเพราะอะไรนี่ท่านดูหัวข่าวสิ
อุตุเตือนร้อนจัดทั่วไทย
บางนาระอุพุ่ง ห้าสิบสองจุดสาม องศา
อ่านแล้วก็บอกเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ

พอมาดูในหัวข่าว ข่าวเขาบอกว่า

ดัชนีความร้อน ท่านฟังคำนี้นะดัชนีความร้อนสูงสุดรายวัน
โดยในวันที่สิบแปดเมษา มีพื้นที่เฝ้าระวังห้าที่
ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์โกสุมพิสัยมหาสารคาม
และบางนากทมบางนากทมเนี่ยดัชนีความร้อน ห้าสิบสองจุดสอง องศา
มันคืออะไรดัชนีความร้อน ก็ได้คำตอบว่า มันไม่ใช่ความร้อนจริง
มันเป็นความรู้สึก เช่นว่า ความร้อนสี่สิบกว่าองศา
แต่แหมมีความรู้สึกว่าร้อนเหมือนห้าสิบ เขาเรียกว่าดัชนีความร้อนสูงถึงห้าสิบ
มันไม่ใช่ความร้อนจริง เหตุผลหนึ่งก็คืออยากให้ดูว่านี่ของจริงคืออย่างนี้
เขาบอกว่าประเทศไทยผ่านวันร้อนที่สุดไปแล้วเมื่อวันที่สิบสองเมษา
โดยวัดอุณหภูมิได้ สี่สิบสองจุดเก้า องศาเซนเซียส ที่อำเภอเมืองตาก
ส่วนวันที่ร้อนที่สุดมีการเก็บสถิติอย่างเป็นทางการคือ ยี่สิบแปด เมษายน
วัดได้ สี่สิบสี่จุดหก องศาที่แม่ฮ่องสอน
นี่คืออุณหภูมิจริงที่วัดได้จริง วันร้อนที่สุด สิบสอง เมษาได้ สี่สิบสองจุดเก้า เท่านั้น
แล้วเอามาจากไหนมาแจ้งว่าดัชนีความร้อนที่บางนาจะสูงถึง ห้าสิบสองจุดสาม
สติสมประกอบหรือเปล่าครับเนี่ย คนเขาถึงตำหนิอยู่ว่าในสภาจำไม่ได้เลย
เขาบอกว่า อธิบดีกรมอุตุคนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องกรมอุตุมาก่อน
แล้วมาเป็นอธิบดีอันนั้นก็ปล่อยข่าวออกมาว่า
มีดัชนีความร้อนตั้งเท่าไหร่ล่ะห้าสิบกว่าองศา เออ
ไม่รู้จะว่ายังไงคนก็สับสนกันเยอะเอามาเล่าให้ฟังว่า
มันเป็นดัชนีความรู้สึกร้อนจริงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ถึงขนาดนั้นจะอยู่กันได้ยังไง ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปหาอย่างอื่นทำ
อย่ามาพูดให้คนสับสน นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ